สถานการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมที่กระทบอยู่หลายจังหวัด
ดูล่าสุดที่นครราชศรีมาหน่อยนะครับโคราช

อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะฮะตอนนี้คันกั้นน้ำแตกนะฮะเพราะว่าเขื่อนเนี่ยรับน้ำไม่ไหวนะอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนไม่ได้แตกนะฮะแต่เป็นคันกั้นน้ำที่แตกนี่เป็นภาพล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับแล้วล่าสุดทางปภจังหวัดเนี่ยต้องออกประกาศแจ้งเตือนเรื่ค่ะอง
การระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
คืออ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร อยู่ที่ตำบลบันลังอำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมานะฮะเป็นอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างรับ
น้ำมาจากอำเภอด่านขุนทศนะ คือน้ำตอนนี้เนี่ยปริมาณน้ำ
จากลำเชียงไกรตอนบนมีอยู่เกือบห้าสิบล้านลูกบาทเมตรนะฮะ
แล้วกว่าคือมันมันเยอะกว่าปริมาณความจุของอ่างนะฮะ
ความจุของอ่างเนี่ยคือยี่สิบเจ็ดล้านลูกบาทเมตรมันเกินไปเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ทำให้รองรับน้ำไม่ไหวแล้ววันนี้กระแสน้ำมันกัดซ้อมาก
พนังกั้นน้ำมันซุดตัวมวลน้ำมันไหลลงบานประตูทั้งสี่บาน
ซึ่งบานประตูเปิดปิดน้ำเนี่ยมันยังสร้างไม่เสร็จ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากตอนบนเนี่ยมันลงมาที่ตอนล่าง ทางจังหวัดนะครับ
ขอประกาศเตือนนะครับแจ้งเตือนการระบายน้ำอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะครับ
คุณผู้ชมครับจำเป็นต้องระบายน้ำปริมาณมาก
ออกจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะครับแล้วต้องเพิ่มจำนวนการระบายน้ำออกด้วยนะครับ
ทำให้ระดับน้ำในน้ำลำเชียงไกรแล้วก็ลำน้ำสาขาจะมีเพิ่มสูงขึ้น
ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมฝั่งสองลำน้ำอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้นะครับด้านท้ายอ่างนะฮะ
อำเภอโนนไทยพระทองคำอำเภอเมืองโคราชโนนสูงพิมายชุมพวง
ลำธเมนชัยและอำเภอเมืองยาง แจ้งเตือนประชาชนให้ทราบถึงสถานการณ์
อยู่ในภาวะเสี่ยงอันตรายสูงเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการควบคุมสถานการณ์นะครับ
ตอนนี้ขอให้ท่านอบพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยอยู่ในที่สูงก่อน
นี่เอามาแจ้งกันล่าสุดนะฮะสถานการณ์ที่นครราชศรีมานะครับ
ท่านที่อยู่ในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างต้องระบายน้ำออกมาเยอะเลยนะฮะ